ข่าวต่อไปอยากอ่านค่ะคุณผู้ชมช่วยกันหน่อยนะคะเราคนไทยไม่ทิ้งกัน
คนที่เขาตกทุกข์ได้ยากเขาเดือดร้อน
เขายากจนกว่าเรามีเยอะนะคะพาคุณผู้ชมไปดูคนเดือดร้อนสองจุดหลัก
ดูที่บุรีรำกันก่อนเลยนะคะเนี่ยคุณผู้ชม
เป็นบ้านของแม่ชีแม่ชีท่านนี้ค่ะอายุห้าสิบสามปี
ชื่อว่าแม่ชีสมสุขแร่ทอง อยู่ที่บ้านตำบลสแกอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์คุณแม่ชีท่านนี้ป่วยเป็นโรคมะเร็งกว่า
ปีแล้วนะคะป่วยตั้งแต่ปีห้าศูนย์จนตอนนี้เป็นโรคมะเร็งเต้านม
ระยะสุดท้ายแล้วแล้วดูสิไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะคะ
ทีนี้น้องสาวของแม่ชีก็คือนางธัญพรแร่ทองอายุสี่สิบแปดปี
เล่าบอกว่าพี่สาวป่วยเป็นโรคมะเร็งเต้านมตั้งแต่ปี๕๐
นับมาจนถึงปัจจุบัน สิบสอง ปีแล้วนะ
ตอนนี้มะเร็งมันลุกลามไปทั่วบริเวณหน้าอกแสบร้อนค่ะ
เป็นแผลผู้พองเลยนะคะพี่สาวมาพักรักษาตัวอยู่ที่บ้านด้วยกันสอง
คนเนื่องจากว่าแพทย์บอกว่าไม่สามารถผ่าตัดได้เพราะว่า
ใกล้กับหัวใจ จึงก็ต้องช่วยกันดูแลตามมีตามเกิดเนี่ย
แล้วค่ะก่อนหน้านี้พี่สาวจะปวดแสบปวดร้อนแล้วก็มีเลือดไหลซึม
เนื่องจากว่าเนื้องอกมันงอกออกมาเป็นระยะ
สร้างความทรมานให้กับพี่สาวเป็นอย่างมากมีเพียงมอร์ฟีนเท่านั้นแหละค่ะ
พึ่งพามอร์ฟีนนะชีวิตอยู่ได้ด้วยมอร์ฟีนใช้มอร์ฟีนระงับอาการปวด
ช่วงหนึ่งค่ะน่าสนใจมากจังหวัดบุรีรำเขามีการจัดงานวันกัญชาโลก
ตัวเธอเองก็คือนางสาวธัญพรตัดสินใจไปลงทะเบียนขอใช้น้ำมันกัญชา
หยดที่ใต้ลิ้นแล้วก็ทาบริเวณบาดแผลนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
ก็เลยทำให้อาการพี่สาวที่เป็นแม่ชีเนี่ยดีขึ้นตอนนี้ก็เลยหยุดใช้มอร์ฟีนไปแล้ว
ชีสามารถพูดคุยลุกขึ้นเองได้ตามปกติจากเดิมที่เป็นผู้ป่วยติดเตียง
ไม่สามารถที่จะลุกขึ้นแล้วก็ช่วยเหลือตัวเองได้นะคะ
คุณผู้ชมเพราะฉะนั้นใครที่เห็นแบบนี้แล้วนะคะต้องการช่วยเหลือ
เราช่วยกันนะคะสามารถโทรไปสอบถามเรื่องของความคืบหน้าอาการล่าสุด
แล้วก็การติดต่อบริจาคได้นะคะหมายเลขโทรศัพท์เราขึ้นให้หน้าจอแล้วค่ะ
แปด สอง หนึ่ง สี่ หก สี่ สี่ หก สี่ นะคะ ไปดูอีกหนึ่งที่จังหวัดเพชรบุรี
ก็มีคนรอความช่วยเหลือเช่นเดียวกันนะคะชื่อว่าคุณลุงศักดิ์ศรีรมพันธ์
อายุหกสิบสี่ปีคุณลุงมีฐานะยากจนตอนนี้ทุกข์ทรมานจากอาการป่วย
คุณลุงบอกว่านอนไม่ได้นะคะต้องนั่งหลับแบบนี้กว่าสามสัปดาห์แล้วค่ะ
คุณลุงยากจนด้วยนะคะคุณลุงอยู่ที่บ้านถนนโพการร้อง
ตำบลท่าราบอำเภอเมืองเพชรชบุรีต้องนั่งบนเตียงแบบนี้ตอนเราไปถึงนะ
คุณลุงยังมีสายระยงระยางอยู่เลยไม่สามารถที่จะลุกช่วยเหลือตัวเองได้
เมื่อวานนางสายชนบุญอรณะนายกเหล่ากาชาติจังหวัดเพชรบุรี
ก็นำคณะไปตรวจเยี่ยมช่วยเหลือคุณลุงเบื้องต้น ก็เลยวิงวอนนะคะ
ใครที่สนใจก็สามารถที่จะติดต่อไปช่วยเหลือคุณลุงได้นะคะ
ติดต่อไปที่กาชาติจังหวัดเพชรบุรีก็ได้นะ
คนลำบากในสังคมเรามีอีกเยอะแยะมากมายแล้วคนรวยก็รวยมากด้วยเหมือนกันนะ
ช่วยกันหน่อยแล้วกันนะครับความเหลื่อมล้ำมันมีเยอะ